อีกหนึ่งคลิปครับคุณผู้ชมมีการวิภาควิจารณ์กันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
จะมีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายนั่งล้อมวงและมีเด็กคนนึงนั่งตรงกลาง
มอมแมมหน่อยครับคือพี่กับน้องเหมือนจะเล่นกัน
แต่ว่าตามข่าวตอนแรกบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กตาบอด
เด็กวัยรุ่นหนุ่มเนี่ยล้อมวงเอาเหรียญเนี่ยหย่อน
ให้เด็กนั้นเอามือตะปบที่พื้น ตะปบให้ทัน
ตะปบไปแต่ว่าจังหวะหนึ่งมันไม่ใช่เหรียญคุณผู้ชมมันเป็นน้ำลาย
เด็กก็เอามือตะปบปุ๊บกลายเป็นตะบบน้ำลายไป

นะฮะ ทีละบาท โอ้ไม่ได้ไม่ได้เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป ไม่ไม่ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ โอ้ยเจ็บมือแล้ว เอ้ยได้ ดูตังดูตัง ดูแม่นดิตังดูตัง นี่
จังหวะสุดท้ายคือถมน้ำลายปุ๊บเด็กก็ตะปบเลย
มันเป็นปฏิกิริยาไงเหมือนมีอะไรลงปุ๊บเราก็ตะปบไป
เด็กตะปบน้ำลายเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสม
คือตอนแรกเนี่ยตามข่าวคือบอกว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กตาบอด
แล้ววัยรุ่นหนุ่มก็เหมือนไปแกล้งเด็ก
สังคมก็วิจารณ์กันระงมแล้วนะ
ใช่คือโอ้โหคือเด็กพิการทางสายตาแล้วคุณยังไปแกล้งเขาอย่างนั้น
คือถ้าเป็นแบบนี้คือสังคมส่วนใหญ่ก็รับไม่ได้
รับไม่ได้นะฮะก็เป็นการแกล้งเด็กแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นเห็นอยู่นะฮะว่าเด็กนั่งยองอยู่นะฮะ
เงยหน้าเขาไม่ให้มองแล้วก็ต้องตะปบเหรียญให้ทัน
ก็ฟังจากปฏิกิริยาจากเสียงต่างนานา
สุดท้ายก็แกล้งถมน้ำลายใส่เด็กก็คิดว่าเหรียญก็ตะปบไปนะฮะ

ท่ามกลางเสียงหัวเราะของคนที่อยู่ล้อมน้องเนี่ยนะฮะ

สุดท้ายถุยน้ำลายลงพื้นแกล้งเด็ก
จนเกิดเป็นกระแสวิภาควิจารณ์อย่างมากว่ากันแกล้งเด็กพิการ
เพื่อเป็นการเรียกยอดไลค์ยอดแชร์หรือเปล่า
ล่าสุดร้อนไปถึงเจ้าของคลิปแล้วฮะ
ทนกระแสไม่ไหวคุณผู้ชมออกมาชี้แจง

เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กตาบอด

มันเป็นการหยอกล้อกันตามภาษาพี่น้องนะฮะ
เข้าไปร่วมงานบวชกันที่กำแพงเพชร
และช่วงที่ไปรอรับเหรียญโปรยทานกันอยู่ก็คึกขนองแล้วครับ
เด็กไปเล่นในการที่เอาเหรียญเนี่ย

แล้วก็ถ่ายคลิปลงแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
ก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นดราม่าใหญ่โตขนาดนี้
สุดท้ายคนถ่ายคลิปเจ้าของคลิปออกมาขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำ
ถือว่าเป็นบทเรียนอีกหนึ่งครั้งในสำคัญของชีวิตเขา
เพราะว่าทำไปบางทีมันด้วยความคึกขนอง
แต่ว่าสังคมมันก็แบบมีกระแสตอบกลับไป
ใช่และปัจจุบันนี้คือไม่ได้คึกขนองอย่างเดียว
คึกขนองแล้วคุณเอาไปโพสต์ในโซเชียลให้คนอื่นได้เห็น